คุณผู้ชมฮะดูเหตุใหญ่ที่จังหวัดตรังกันบ้างนะครับ
นี่ครับซุ่มสางแค้นรัวเจ็ดนัด
จนร่างพลุนร่างของใคร
ปอนฮะปอนมาบแบกคุณผู้ชมฮะเป็นขาใหญ่ในพื้นที่จังหวัดตรัง
แต่สุดท้ายถูกคนร้ายมาดักยิง
จนเสียชีวิตคร่อมรถจักรยานยนต์
แต่ว่าอย่างที่บอกไปร่างพลุนเพราะถูกกระหน่ำยิงนะครับ
ตำรวจภูทรบ้านหนองเอื้องพร้อมแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เข้าตรวจสอบเหตุมีผู้ถูกยิงเสียชีวิตที่บ้านหลังหนึ่ง
ที่ตำบลแหลมสอนตำบลบางด้วนนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวฮะรายล้อมด้วยสวนยาง

หน้าบ้านพบศพของนายสุวิทย์จันวงอายุ สามสิบหก ปี
ฉายาเขาก็คือปอนมาบแบกอาชีพกรีดยางพารา
สภาพศพไม่สวมเสื้อนุ่งเกงขาสั้นสีดำนะครับ
หงายอยู่บนเบาะที่นั่งรถจักรยานยนต์ฮอนด้า

มีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองและปืนจุดสามแปด
เข้ากลางหน้าผากหนึ่งนัดนะครับ
ไหล่ซ้ายไหล่ขวาท้ายถอยและเหนือเอว

พบหัวกระสุนปืนลูกซองและจุดสามแปดตกอยู่สองหัว

ก่อนนำร่างผู้เสียชีวิตไปตรวจพิสูจน์
ที่โรงพยาบาลปะเหลียนต่อไปนะครับ

ทราบว่าบ้านหลังดังกล่าวผู้ตายหรือว่าปอนมาบแบก
อาศัยอยู่กับลูกสาวแปดขวบกันสองคน

ก่อนเกิดเหตุผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ไปพร้อมกับลูกสาว
ไปเอาน้ำดื่มหนึ่งถังที่บ้านพ่อ
ที่อยู่ห่างไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับ
จากนั้นได้ขี่รถจักรยานยนต์กลับมาจอดที่หน้าบ้าน

ซุ่มรอดูจนเด็กเดินเข้าบ้านไปก่อนแล้ว
ส่วนผู้ตายเองกำลังจอดรถจักรยานยนต์

กลุ่มคนร้ายไม่ต่ำกว่าสามคนนะครับ
ใช้อาวุธปืนสองกระบอก

อาศัยจังหวะนี้นะฮะซุ่มรออยู่ในพงหญ้า
ตรงพุ่มไม้ข้างบ้าน

ก่อนจะเดินมาจ่อยิงซ้ำนะครับ

ตำรวจได้กระจายกำลังออกหาพยาหลักฐานรอบบ้านนะครับ
แล้วก็พบร่องรอยย่าที่คนร้ายน่าจะเป็นจุดที่

ห่างจากหน้าบ้านไปประมาณสิบเมตรครับ

ไปให้ปากคำที่สพนเอื้อง
เพื่อหาชนวนเหตุนำไปสู่การสังหารโหดครั้งนี้
เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่ากลุ่มคนร้าย

โดยพุ่งปมเหตุขัดแย้งกับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่

มีพฤติกรรมผัวพันกับยาเสพติดนะครับ
ตอนนี้เองตำรวจกระจายกำลังหาเบาะแสคนร้าย
โดยตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายหลบหนี
เพราะตรงนี้คุณบ้านนี้อยู่หลังเดียวหลังเดียวเลยนะ

แล้วก็จะมืดตื้อเลยรอบข้างนะครับ
ตำรวจก็ต้องหาพยานหลักฐานในการที่จะจับกลุ่มคนร้ายนะฮะ
เบื้องต้นพบรถยนต์ต้องสงสัยหนึ่งคัน
ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ